ส่วนในช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวของความรัก
เขาบอกว่ารักนี้ไม่มีพรมแดนรักนี้ไม่มีศาสนา
เรื่องราวของความรักมันเป็นเรื่องของวาสนาเรื่องของบุญภาวาสนา
มันเป็นเรื่องของคู่กันแล้วมันไม่แคล้วกันหรอก
ถูกต้องในเมื่อเกิดมาเป็นคู่กันยังไงซะก็ต้องคู่กัน
อย่างเช่นสัตว์สองสายพันธุ์คู่นี้ไม่น่าเชื่อเป็นคู่กันได้
อยู่ร่วมโลกกันอย่างสันติสุข

ไม่เชื่อใช่ไหมเอาไปดูว่ามันคือสายพันธุ์อะไร หน่อยได้ไหม ให้ฉันได้ชื่นใจสักที กอดกันเถอะคนดี สุขทุกนาที ที่ได้
สุนัขไม่ได้กินเป็ดแต่ประการใดมันเล่นกันครับ

ใช่ค่ะมันเล่นกันอย่างกับมันเป็นสายพันธุ์เดียวกัน

เจ้าตูบก็คือสุนัขเนี่ยกับเจ้าเป็ด
สองตัวนี้รักใคร่กลมเกลียวกันดีซะละเกิน

โอ้โหดูนี่เอากินหัวเป็ดเข้าไปแล้ว
ไม่ได้กินงับเล่น
ไม่รู้ว่ามันเป็นคู่กรรมกันตั้งแต่ชาติปางไหน
ชาตินี้ถึงได้มาเจอกันแล้วก็เป็นเพื่อนซีกันแบบนี้
ผู้สื่อข่าวของเราก็ต้องไปถามเจ้าของแล้วครับ
ก็คือนายคำดีพรมมากองผู้เลี้ยงเจ้าสัตว์สองตัวนี้เอาไว้
เขาก็เล่าว่าก็เลี้ยงเจ้าตูบแล้วก็เจ้าเป็ดเนี่ยนะ
นานสองปีแล้วนะเจ้าตูบเนี่ยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นหมาไทยพันธุ์บ้านทั่วไป

นั่นแหละส่วนเป็ดเนี่ยก็เป็นเป็ดเทศพันธุ์พื้นเมืองเช่นกัน
เรียกได้ว่าสองสายพันธุ์นี้เมื่อเจอกัน
เอาจริงถ้ามันไม่รู้จักกันมาก่อน
เฮ้ยหมาสุนัขเนี่ยมันชอบไล่
ไล่กัดไล่เห่านะเป็ดไก่พวกนี้
บางทีเนี่ยอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก
แต่สำหรับสายพันธุ์สองตัวคู่นี้

แล้วเจ้าของเขาก็เล่าว่าเฮ้ยเลี้ยงง่ายนะ
หยอกล้อกันเล่นแบบนี้เป็นประจำ
แล้วเวลาให้อาหารนะ ไม่เคยแย่งกันกิน อืม
คือบางทีสุนัขเวลาเลี้ยงหลายตัว
วางอาหาร ไว้ต่อ สุนัขเนี่ยจะหวงของ
ใช่แล้วครับต่อให้แยกถ้วยแยกกระมัง
มันก็ยังกัดกัน มันจะขู่ด้วย
ถูกต้องแต่สองตัวนี้แยกกันทานชัดเจนไม่มีแย่งกัน
เขารักกัน ใช่แล้วล่ะครับ
เห็นแบบนี้แล้วเออก็เชื่อเลยนะว่าแหมสองตัวนี้มันช่างเป็นคู่สัตว์แสนรู้
ต่างสายพันธุ์ที่ดูแล้วก็เรียกเสียงหัวเราะ
แล้วก็รอยยิ้มได้เป็นอย่างดี
คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมที่บ้านเลี้ยงสัตว์แล้วเป็นสายพันธุ์ที่แตกต่างกัน
แต่ว่ารักกันแบบนี้บอกเรามาบ้างก็ได้
เพราะว่าเราเคยเห็นแล้วหมากับแมวก็มี ดิฉันเคยมีหมากับแมวนี่แหละที่รักกันมาก
เลยคือแมวเนี่ยจะชอบหยอกหมาหมาก็วิ่งหนี

ถ้าเกิดคุณผู้ชมเลี้ยงสัตว์สองสายพันธุ์ไว้ด้วยกันแล้ว
บอกเราหน่อยเนาะภาพน่ารักแบบนี้เราอยากจะดูนะครับ
จากเรื่องราวความน่ารักของสัตว์ต่างสายพันธุ
ดูความรักของสามีภรรยาคู่นี้คือ